ใครจะเผาขยะบอกเลยนะระวังให้ดีไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เหตุนี้เกิดที่บ้านโพศีหมู่เก้านะคะตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เจ้าหน้าที่ต้องรีบมาเลยเนี่ยรีบบึ่งรถมาเลยเพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วแล้วก็เกิดไฟไหม้โหมลุกหนักมากบริเวณกอไผ่ใกล้บ้าน
งานนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากันนานกว่ายี่สิบนาทีนะคุณผู้ชม
ถึงจะมีการสกัดเพลิงเอาไว้ได้เนี่ยชาวบ้านออกมาดูแตกตื่นกันไปหมดเลย
เพราะว่าถ้ามันลุกลามเข้าบ้านไปละเรื่องใหญ่เลยแหละไหม้หนักขนาดนี้โหคุณคะ
ไม่อยากจะคิดเอาจริงนะความเสียหายก็เยอะแต่เนี่ยเห็นไหมดำเป็นเท่าเป็นฐานอย่างนี้ตรงกอไผ่อะ
อย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามันไหม้แล้วลามเข้าบ้านไปเพราะว่านี่มันอยู่ใกล้กับบ้านคนด้วย
นะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเกิดจากการที่มีคนนะมาจุดไฟเผาขยะ
ใกล้ๆกับกอไผ่ตรงเนี้ย แล้วยังไงรู้ไหมคุณลมมันพัด ใช่ไหมลมพัดทำให้เปลวไฟมันปลิวไปติดกองขยะ เออ ครับ
แล้วก็ติดกับต้นไม้แถวนั้น
ก็เลยเกิดไฟลุกโหมขึ้นอย่างรุนแรงเลย
ล้มพัดตึ้งเลยค่ะคุณค่ะ
โชคดีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาทัน

ไม่งั้นบอกเลยไหม้บ้านไปหลายหลังแน่นอน
ยังไงก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เรื่องของการเผาขยงขยะแบบนี้
จริงมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วย ครับ